ดูเหตุการณ์นี้หน่อยคุณแม่ท่านหนึ่งออกมาร้องขอความเป็นธรรม
เรื่องการเสียชีวิตของลูกสาวนะฮะ
ลูกสาวอายุเพิ่งห้าขวบนะครับ
ชื่อว่าน้องโซวาอยู่ที่จังหวัดเลย
แม่บอกว่าพาลูกสาวไปโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ที่จังหวัดเลยนะฮะ
ทีแรกตอนที่มีอาการเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ย
โรงพยาบาลชุมชนก็บอกว่าเด็กไม่ได้เป็นอะไรมาก
รักษาไปรักษามาเอ้าอยู่ดีลูกเสียชีวิต
จากการติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
เพราะเธอบอกเธอยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเลยว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเธอ
น้องโซวานะฮะอายุห้าขวบนะครับ
คุณแม่อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับชื่อนางสุธิดานะครับ
แม่ของเด็กบอกว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เพื่อขอความเป็นธรรม
ซึ่งแม่บอกว่าตั้งแต่ลูกสาวเสียชีวิต
ยังไม่ได้รับคำตอบจากหมอเลยว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
ขั้นตอนการรักษาลูกสาวเป็นยังไง
ทำไมโรงพยาบาลชุมชนไม่ส่งตัวลูกสาวไปโรงพยาบาลใหญ่ในตัวเมือง
เพื่อเพิ่มโอกาสในการรักษาแล้วปล่อยให้ลูกเนี่ยตาย
คุณแม่ของน้องโซวาไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณสุชาดา
ผู้สื่อข่าวของเราฟังแบบนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ามีนาคม
วันนั้นลูกสาวอาเจียนมีไข้ ปู่กับย่าก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่ง
จังหวัดเลย ก็เจอหมอคนแรกหมอให้เจาะเลือด แล้วก็เปลี่ยนหมอดูแล
ลูกสาวอาการก็ยังไม่ดีขึ้นอาเจียนตลอดเวลา ก็เลยขอให้ทางโรงพยาบาลชุมชน
ส่งตัวลูกสาวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในตัวเมืองจังหวัดเลย
จนสิบมีนาคมวันต่อมา โรงพยาบาลชุมชนก็ยังไม่ทำเรื่องส่งตัวลูกสาวไปโรงพยาบาลในตัวเมือง
หมอบอกว่าลูกเนี่ยมีสิทธิ์เบิกตรงอยู่ที่นี่ ต้องเซ็นใบปฏิเสธการรักษา
ซึ่งปู่กับย่าก็ไม่เข้าใจกลัวว่าเออมันจะเกิดปัญหานะก็ไม่ได้เซ็นไง
คือถ้าส่งตัวไปเขาก็มีสิทธิ์ในการเบิกค่ารักษา แต่ถ้าเกิดจะไปเองแล้วหมอไม่ให้ให้ไปเนี่ย ค่ะ
ต้องต้องเซ็นใบปฏิเสธการรักษาซึ่งเขาก็ต้องไปรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง
ปู่กับย่าก็เลยไม่ได้เซ็นแล้วก็ก็รอดูอาการของลูกสาวอยู่ที่โรงพยาบาลเดิม
นี่น้องโซวานะฮะซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เด็กหญิงวัยห้าขวบกำลังน่ารักเลยนะฮะ
ทีนี้วันเดียวกันนั่นแหละสิบมีนาคม
วันนั้นน้องโซวา ดูอ่อนเพลีย ถึงขั้นแบบฟุบไปเลย
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ดีก็ร้องกรี๊ดขึ้นมา
ปัสสาวะราดที่นอนไข้ขึ้นสูงคาดว่าเนื่องจากอาการติดเชื้อ
คุณแม่บอกว่าตอนนั้นพยาบาล กลับมาถามแม่ว่า
เด็กเป็นคนเอาแต่ใจหรือเปล่า สุดท้ายเลยต้องขอร้องให้หมอเนี่ยมาตรวจให้หน่อย
มาดูให้หน่อย ก่อนที่หมอเนี่ยก่อนที่จะขอให้ส่งตัวไปรักษาในตัวเมืองอีกรอบนึง
แต่ก็ยังไม่ส่งทันที รออีกสองชั่วโมงนะหมอบอกให้รอไปพร้อมกับเคสอื่น
สุดท้ายลูกสาวถึงถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในตัวเมือง
พอไปถึงโรงพยาบาลในตัวเมืองแม่บอกว่าหมอที่นั่นถามเลยนะฮะ
บอกทำไมส่งมาช้า ตอนนี้เนี่ยเด็กติดเชื้อในกระแสเลือดไปแล้ว
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ทำเรื่องส่งต่อไปอีกไปยังศูนย์แพทย์
ที่รักษาผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียโดยตรง แต่สุดท้ายไม่ทันนะครับ
น้องโซวาติดเชื้อขั้นรุนแรงถึงขั้นต้องปั๊มหัวใจ
หมอก็พยายามยื้อชีวิตอย่างเต็มที่นะในตอนนั้นเนี่ยแม่ แม่อยู่กรุงเทพนะฮะ
แม่ต้อง เนี่ยเดินทางกลับมาแต่ยังมาไม่ถึงนะฮะปู่กับย่าดูแลอยู่
จนกระทั่งสิบเอ็ดมีนาคม แม่มาถึงโรงพยาบาลที่จังหวัดเลย
แล้วก็เป็นวันที่ต้องส่งตัวเด็กไปศูนย์แพทย์ที่รักษาผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียโดยตรง
อยู่ที่อุดรธานีแต่วันนั้น น้องโซวา หยุดหายใจไปสามครั้ง
แล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาแม่คุณแม่บอก สิบเอ็ดมีนาคมนะฮะ
คุณแม่เป็นพยาบาลอยู่กรุงเทพนะตอนที่น้องป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
กว่าจะเดินทางกลับมาถึงก็ตอนนั้นก็ไม่ทันแล้วได้เจอครั้งสุดท้ายน้องก็เสียชีวิตเลย
บอกเรื่องนี้แม่คาใจมากเกี่ยวกับขั้นตอนการรักษาของโรงพยาบาลชุมชน
เพราะตั้งแต่ลูกเนี่ยเสียชีวิตไปได้รับแต่เพียงคำขอโทษ
ไม่มีเอกสารการรักษาให้ดูรอคำตอบอยู่สามสัปดาห์โรงพยาบาลก็ยังเงียบ
ตัดสินใจส่งเรื่องไปยังสาธารณสุขจังหวัดเลย
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องการที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุนะฮะที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย
เข้ามารับศพของน้องโซวาที่อยู่ระหว่างการประกอบพิธีทางศาสนา
เพื่อตรวจดูว่าลูกสาวได้รับอุบัติเหตุอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก่อนจะส่งตัวมาที่โรงพยาบาลชุมชน แม่ก็ยินยอมนะ
แต่ก็แปลกใจอยู่ เพราะไม่เคยเจอวิธีการแบบนี้มาก่อน
เหมือนกับว่าโรงพยาบาลเนี่ยพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นไปทางทิศทางอื่น
ว่าไม่ได้เกิดความผิดพลาดอะไร
คุณทำถูกต้องกระบวนการรักษาแล้วใช่ไหม
ถ้าคุณทำถูกต้อง เราจะไม่แย้งเราจะยอมยอมรับฟัง
แต่นี่คือคุณเงียบคุณไม่ได้ตอบอะไรมาเลย
ขอโทษที่แม่ไปรับไม่ทันขอโทษจริงๆที่ แม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
วันที่หนูทรมานมันเป็นอะไรที่ยังติดในใจเราเพราะว่า เราดูแลคนไข้เหมือนกันเนี่ยค่ะ
แต่ว่าเราดูแลคนที่เรารักไม่ได้และเสียชีวิตต่อหน้าเรามันเป็นอะไรที่หนูทำใจไม่ได้จนถึงวันนี้
หนูถึงมาโพสต์โซเชียลเพื่อที่จะบอกทุกคนว่ามันจะไม่เกิดกับเด็กคนอื่นอีก
อย่าให้ลูกใครต้องมาเสียชีวิตเพราะว่า ระบบแบบนี้เลยค่ะหนูขอแค่นี้ ขอโทษ
ส่วนคุณปู่คุณย่าของน้องโซวานะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียหลานสาวไป
ทุกวันนี้ก็เนี่ยฮะ ได้แต่นั่งคิดถึงดูเสื้อผ้า ที่นอนหมอนมุ้งของเล่นของหลานสาวทุกวัน
น้ำตาไหลทุกครั้ง ตอนนี้อยากให้โรงพยาบาลออก มาแสดง ความรับผิดชอบอยู่อยู่ใกล้กันไม่ได้ไม่ได้ทำ
เพื่อให้ความเป็นธรรมด้วยนะฮะเราต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็เลยไปคุยกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนนะครับ
ก็คือผอ.ระพีพันธ์จันอ้วนนะครับ ซึ่งทางผอ.เนี่ยชี้แจงแบบนี้นะครับบอกว่าทางโรงพยาบาล ไม่ได้เพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้นัดพูดคุยแล้วก็ขอโทษแม่ของน้องโซวาไปแล้วเมื่อสิบห้ามีนาคม
หลังจากที่น้องเสียชีวิตเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม และได้ให้เอกสารการรักษากับแม่ของเด็กไปแล้ว ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ย เข้าใจว่าแม่เนี่ยจะติดต่อกลับมา ก็เลยไม่ได้ติดต่อไป ในส่วนนี้ยอมรับว่าเป็นความบกพร่องของโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารกับญาติของคนไข้ที่ผิดพลาด ส่วนเรื่องขั้นตอนการรักษาเบื้องต้น
ได้เรียกแพทย์เวรที่ดูแลเด็กมาตรวจสอบมาสอบถามแล้ว ทางแพทย์เอง ได้รักษาตามข้อมูลของเด็กที่มีอยู่ณขณะนั้น แต่อาจใช้เวลาในการประสานงานโรงพยาบาลในตัวเมืองล่าช้าไปหน่อย
ซึ่งแม่ของเด็กบอกโรงพยาบาลบอกอยากจะดูว่ามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น
ก่อนส่งตัวมาหรือเปล่า ขั้นตอนการตรวจสอบพบว่าน้อง มีความผิดปกติด้านไหนไหมเนี่ยนะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลบอกว่า รู้สึกเสียใจเกี่ยวการสูญเสียในครั้งนี้
และพร้อมที่จะเยียวยารับผิดชอบทุกอย่าง
ถึงแม้จะไม่มีงบประมาณลักษณะนี้อยู่กับโรงพยาบาลก็ตาม
สามารถ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นเขาก็ก็รู้สึกเสียใจค่ะ ตามบทสรุปที่โรงพยาบาลจังหวัดเขาแจ้งมาก็คือเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด แต่บางคนอาการมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนอาจจะบางคนอาการเขาก็เปลี่ยนแปลงเร็วอย่างเงี้ย
เร็วเกินกว่าที่ทีมทีมผู้รักษาเขาจะตั้งคาดไว้
ซึ่งเราก็เต็มที่นะณข้อมูลที่มีนะตอนนั้น
ก็คงจะเป็นเงินจำนวนนึงแต่อาจจะมาจากช่องทางการบริจาคอะไรด้วยอย่างเงี้ย
เพราะว่าตามงบประมาณของของรัฐบาลจริงมันก็ไม่ได้มีณจุดนี้จริงๆค่ะ
ส่วนที่ทางผอบอกนะฮะเราก็เลยไปถามคุณแม่ของน้องโซวานะครับ
คุณแม่บอกว่าก็ยังคาใจอยู่หลายเรื่องแล้วครับ
อยากให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยรับผิดชอบและอยากให้เป็นกรณีตัวอย่าง
จะได้ไม่เกิดกับเด็กคนไหนหรือว่าคนไข้คนไหนอีก
เกี่ยวเรื่องการรักษาการวินิจฉัยหรือว่าการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลที่พร้อมมากกว่า